คุณผู้ชมขาเปลี่ยนอารมณ์บอกเลยว่า
คราวนี้หลอนกันทั้งบางอีกแล้วนะครับ
ว่าละครเรื่องผีกะทางไทยรัฐทีวีเนี่ย
หลายคนพูดถึงถึงความหลอนแล้วก็คุณภาพ

อย่างกับภาพยนตร์สุดยอดจริงเนี่ย

กว่าจะมาเป็นตัวละครหลอนออกมาเป็นผีกะ

เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
คือเนี่ยคุณผู้ชมคือเรารู้ทั้งรู้นะว่าเนี่ยเป็นคนแสดง

ถ้ามานั่งอยู่ข้างตอนนี้ฉันกรี๊ดใส่แล้วนะ
เพราะว่าทีมงานละครเรื่องผีกะเนี่ยลงรายละเอียดยิบเลยนะคะ
ทั้งเรื่องการแต่งหน้าตัวละครผีทั้งหลายให้มันน่ากลัวสุดค่ะ
เพื่อให้ได้แบบสมจริงและให้หลอนกันแบบคาบ้านกันเลยนะฮะ
เพิ่มอรรถรสในการชมละครด้วยนะคะเรียกได้ว่าทุกขั้นตอนค่ะ
หลายคนออกปากชมนะที่ฉันไปอ่านในคอมเมนต์นะ
เขาบอกว่านี่คืองานระดับภาพยนตร์กันเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนพระเอกใหม่บอกเลยว่าทำได้ดีมากค่ะน้องบอมธนกฤษนั่นเองนะคะ
ในเรื่องเนี่ยเขารับบทเป็นโปรดิวเซอร์หนุ่มในละครผีกะทางไทยรัฐทีวีของเรา
บอกได้เลยว่าแจ้งเกิดบอมเต็มตัวแล้วล่ะเรื่องนี้นะคะ
แล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะน้องบอมเนี่ยก็เพิ่งเข้าพิธีอุปสมบท
พร้อมเปลี่ยนชื่อด้วยนะคะก่อนหน้านี้น้องชื่อว่าวรพบค่ะ
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็นธนกฤษจำชื่อไว้นะบอมธนกฤษนะฮะ
และด้วยความเชื่อว่าจะทำให้ดวงในวงการบันเทิงมันปัง
แล้วปังจริงคุณผู้ชมผีกะเนี่ยพูดกันทั่วบ้านทั่วเมือง
เพราะว่าหลังจากละครผีก่าออนแอร์ไปสี่ตอนเท่านั้น
ฟีดแบ็คดีเกินคาดหลายคนบอกเฮ้ยไทยรัฐมีละครไทยรัฐมีละครแล้วหลอนด้วย
คือผีกะนั่นเองนะฮะแล้วตอนนี้ไปไหนมาไหนคนถามกันเยอะค่ะ
แม้ว่าตอนนี้พระเอกหนุ่มของเราเนี่ยผมจะยังไม่ค่อยยาว
ในเรื่องเนี่ยเขามีผมอยู่ใช่ไหมตอนนี้แต่ยังมีคนจำได้อยู่
บอมบอกมีคนเข้ามาทักนะฮะแล้วก็ฝากแฟนติดตาม
แล้วก็เอาใจช่วยชานนท์ในเรื่องผีกะด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เข้มข้นทุกตอนหลอนทุกอีพีค่ะ
ชานนท์เนี่ยเขาเป็นโปรดิวเซอร์รายการนะครับ
แล้วในเรื่องผีกะเนี่ยเขาได้รับหน้าที่ไปทำสารคดีลิเก
เขาได้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของสิ่งเล่นลับ

ในช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาสี่ทุ่มตรงนะครับ
ยังไงก็ฝากด้วยตอนนี้ละครกำลังเข้มข้นเลยน่าติดตามมาก

แต่ในเรื่องบอกเลยว่าหลอนทั้งเรื่องคุณผู้ชมค่ะ
ผีกะไทยรัฐทีวีทุกวันเสาร์วันอาทิตย์สี่ทุ่มตรง
หลอนพร้อมกันทั้งบ้านทั้งเมืองค่ะ